คุณผู้ชมคะเรื่องบ่อนผับอับยาชาวจีนที่คุณชูวิทย์มาแฉ
ตอนนี้เราก็อ่านข่าวนี้มาเป็นสักสองอาทิตย์แล้วนะคะ
ทีนี้ตำรวจไม่ได้อยู่เฉยแน่นอนค่ะไปพยายามจะทลายแหล่ง
ดูซิว่าตรงนั้นมีแหล่งกบดันชาวจีนอยู่ไหม
แล้วเกี่ยวข้องกับธุรกิจมืดธุรกิจสีเทาหรือเปล่า
ทีนี้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูปฏิบัติการนี้หน่อยค่ะ
ปฏิบัติการล้มไม้ค้ำลิดกิ่งก้าน
คือปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจค้นค่ะ

ไปดูซิว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
พอเปิดไปโอ้โห เงินเป็นปึ้งเลย
เงินเป็นปึงนี่หลายล้านนะคุณผู้ชม
แล้วก็เจอเอกสารอีกเพียบเลยค่ะ

ส่วนกำลังเจ้าหน้าที่อีกชุดนึงเนี่ย
ก็ไปเปิดเซฟในบ้านพักอีกแห่งหนึ่ง
ก็เจอเงินสดเจอเอกสารต่างเหมือนกันค่ะ

ชื่อปฏิบัติการล้มไม้ค้ำลิดกิ่งก้านนี่ แต่ละปฏิบัติการใช่ไหม
เออ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่ะเป็นยุทธการปูพรมไปตรวจสอบกลุ่มมิจฉาชีพ
เชื้อสายจีนว่าจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจมืดธุรกิจสีเทาหรือเปล่า
แล้วนี่ก็เป็นการผนึกกำลังกันของรองผบตรทั้งสองด้านนะคะ
ก็คือมีบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลที่รับดูแลด้านปราบปราม
ส่วนอีกท่านก็คือบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ก็รับดูแลเรื่องสืบสวนรองผบตรทั้งสองด้านเนี่ยแหละค่ะ
ทั้งด้านปราบปรามด้านสืบสวนก็มีการนำตำรวจเข้าไปจู่โจม
กระจายกำลังไปตรวจสอบไปดูซินี่ดูมุมท็อปแบบนี้คุณผู้ชม
เอาโดรนบินให้ดูบ้านใหญ่โตหรูหราแบบนี้ นี่คฤหาดได้เลยนะ
ใช่ค่ะไปตรวจโซนบางนาโซนประเวศสามจุดนะ
จุดแรกที่ไปดูนี่ดูพื้นที่สิโออ่าเหลือเกินค่ะ
เป็นบ้านหรูอยู่แถวซอยกาญจนาพิเศษห้าสิบที่เขตประเวศเนี่ยนะ
ถามว่าจับอะไรได้บ้างก็มีชาวจีนเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสอง
แล้วก็คนไทยอีกสามคนยึดของกลางได้เมื่อกี้ที่เปิดเซฟดูเนี่ยนะ
มีเงินสดเจ็ดล้านมีรถหรูรถมอเตอร์ไซค์รถจากเนี่ยเนี่ย
อันนี้มันยี่ห้ออะไรดอม เฟอรารี่หรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย แล้วก็เจออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆเหล้าจากเมืองนอก เออ
เอามือถงมือถือตำรวจก็เก็บมาทั้งหมดนะคะจุดแรก
ขยับไปดูจุดที่สองหน่อยค่ะคุณผู้ชม เ ป็นบ้านพักแถวแถวบางนาอ่อนนุช ครับ
สิ่งที่โอ้โหเห็นมา ใช่นึกว่าเต็นท์รถหรูนี่ค่ะจอดเรียงแบบนี้ นึกว่าเต็นท์รถ
รถหรูป้ายแดงทั้งสามคันเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็คุมตัวชาวจีน
ผู้ชายได้คนหนึ่งชาวไทยได้อีกสองคน นอกจากรถหรูสามคันนี้แล้ว
ก็ยังมีเงินสดอีกเจ็ดล้านห้าแล้วก็มีบัตรประชาชนมีพาสปอร์ตที่ใช้ชื่อคนไทย อืม
ส่วนจุดที่สามค่ะไปดูห้องพักแถวแถวสุขุมวิทสามสิบเก้า อ๋อนี่ซอยพร้อมพงษ์
ใกล้บ้านผมเลย นี่แหละโอ้ยดูสิเจออะไรบ้างคุณผู้ชมคะ
ก็เจอชาวจีนชายสองหญิงสองแล้วก็เงินสดที่นี่เจอเงินสดเยอะสุดเลยนะ
แล้วก็พวกข้าวของทรัพย์สินแบรนด์เนมต่างๆ เรื่องนี้เนี่ยทางด้านบิ๊กต่อก็บอกเลยว่าการเข้าค้น
เป็นการขยายผลจับกลุ่มจากผับจินหลิงเพราะว่าไปมีข้อมูลไงว่ากลุ่มชาวจีนที่เข้ามา ใน ไทยเนี่ย คือ เรา ตอนนี้
มีพฤติกรรมต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมาย
เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมสอบสวนที่มาที่ไปของพวกทรัพย์สินแล้วก็เส้นทางการเงินนี้ค่ะ
ไปถึงท่านท่านต้องรับสภาพเพราะของมันมาด้วยพยานหลักฐานแบบอย่างนี้
ของมันมาได้พยานหลักฐานแบบแบบนี้นะครับเชื่อมโยงถึงใครเราก็ไปถึงนั้นนะครับ
เตือน ไปถึงเจ้าหน้าที่ ของ นี่ค่ะแล้วก็มีรายงานด้วยนะคุณผู้ชมว่าชาวจีนกลุ่ม นี้
บางคนก็ใช้พวกเอกสารราชการปลอมสวมชื่อเป็นคนไทย
ซึ่งมันก็จะเหมือนกับที่เราเล่าวันก่อนว่าเจ้าของผับใช่ไหม
ที่ใช้บัตรประชาชนแล้วก็เป็นชื่อคนไทยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็โดนจับนี่นะ
ตำรวจบอกว่าไม่ได้จะตรวจแค่กลุ่มชาวจีนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพราะว่าเตรียมจะไปสอบกลุ่มต่างชาติอื่นๆที่แฝงตัวเข้ามาในประเทศไทย
ขยายผลเพิ่มเติมหลังจากนี้ต่อไปด้วยค่ะ อืมครับ